นี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะคะ

บรรยากาศการจัดงานวันเกิดปีนี้เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ
ช่วงเช้าก็มีการทำบุญตักบาทร่วมกับครอบครัว

ให้ทางแก่นนำพักเพื่อไทยและอดีตสสพักเพื่อไทย
อวยพรวันเกิดเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แกนนำ

ที่นำโดยนายสมชายวงสวัสดิ์
นายภูมิธรรมเวชยชัยนำเค้กวันเกิดนะคะ
พร้อมสิวท้อขนมมงคลของจีน
ลูก อวยพรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

ที่มีวันคล้ายวันเกิดครบ สี่สิบเก้า ปีในวันนี้

ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ด้วยในวันนี้
พร้อมทั้งบอกว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุขที่สุดค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้ในช่วงเช้านะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมด้วยนายอนุสรอมรฉัตรสามี
และเด็กชายสุภเสกอมรฉัดหรือน้องไป๊บุตรชาย
ก็ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้ารูปที่บ้านพักส่วนตัว
หลังจากเสร็จพิธีของพระสงฆ์
ก็ได้มีการบอกกับนางสาวยิ่งลักษณ์ว่า
บทสวดที่พระท่านสวดให้เป็นบทสวดพระพุทธเจ้าชนะมาร
ขอให้นางสาวยิ่งลักษณ์มีชัยชนะ
นอกจากนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้แจกหนังสือสวดมนต์
สร้างบุญให้กับแก่นนำและอดีตสสพัก
รวมถึงสื่อมวลชนเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าวันเกิดปีนี้
ขอพรให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรง

ขณะเดียวกันอยากเห็นประชาชนอยู่ดีกินดี

อยากให้รัฐบาลออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่ม
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เด็กชายสุภเสกอวยพรให้คุณแม่นะคะ

ที่ผ่านเข้ามาให้ผ่านไปได้อย่างราบรื่น
เช่นเดียวกับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
พี่ชายก็ส่งดอกโบตันช่อใหญ่มาเลยค่ะ

พร้อมคำอวยพรให้น้องสาวมีความโชคดี
ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆและมีสุขภาพแข็งแรง
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

พอผู้สื่อข่าวถามว่าท่านนายกจะอวยพรอะไร
ให้นางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกบ้างหรือเปล่า
วันนี้เป็นวันเกิดท่านนายกก็ตอบว่า
เชื่อว่าเจ้าของวันเกิดสุขภาพก็น่าจะดีอยู่
เพราะอายุยังไม่มากเดี๋ยวลองไปฟังเสียงท่านนายกกันหน่อยนะคะ ก็ในทางส่วนตัวแล้วผมไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับท่านนี่นะ นะก็ท่านก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงของท่านอยู่แล้วนะมันเกิด อายุน้อยกว่าผมเยอะ คุณไม่ห่วงผมอะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับของขวัญวันเกิดอดีตนายกยิ่งลักษณ์ปีนี้เนี่ย
สิวท้อทั้งดอกโบตันมีความหมายที่สำคัญนะคะคุณผู้ชม
ถ้าใครอยากจะรู้ความหมายเพิ่มเติมเข้าไปดูกันได้ในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ